คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องที่น่าตกออกตกใจกันบ้างดีกว่านะคะ
ให้กำลังใจหน่อยเขาบอกว่าหัวอกคนเป็นพ่อเนี่ยโอ้โหใจมันสั่นอยู่นะ
แทบสลายเลยพอรู้ว่าลูกสาวตอนนั้นป่วยเข้าโรงพยาบาลแล้วป่วยหนักด้วยคุณผู้ชม

คือเล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าคืนนั้นเนี่ยตีสี่คุณผู้ชม
จู่น้องเวทมนต์ลูกสาวเนี่ยไข้ขึ้นสูงปรี๊ดเลยสามสิบเก้าองศา
พี่แมนและใบเตยตกใจมากค่ะกุลีกูจอพาลูกไปหาหมอ
แต่ด้วยว่าสถานการณ์โควิดไงลูกก็ต้องถูกสวอปเทสก่อนเข้าห้องเจาะเลือดอีก
ลูกก็ร้องหาพ่อหาแม่นะพี่แมนบอกว่าใจสั่นเลยทำใจไม่ได้ตกใจกลัวลูกจะเป็นอะไร
พอมารู้ทีหลังว่าน้องเนี่ยป่วยเป็นอะไรน้องป่วยเป็นโรคสาไข้ค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเด็กวัยประมาณขวบกว่าเนี่ยพออากาศเปลี่ยนแปลงอะไรอาจจะมีโรคแบบนี้ได้
ส่วนแพลนปั๊มลูกคนที่สองถามหน่อยตกลงยังไงดีพี่เห็นบอกว่ามีในใจแล้วนะคะ
แต่ติดอยู่ที่ศรีภรรยาเนี่ยต้องลุยงานอะไรต่างไว้ช่วงนี้มันเริ่มคลายล็อกแล้วไง
ผู้ใหญ่ก็เลยขอเอาไว้ก่อนนะฮะแต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะพี่ดีเจแมนบอกเลยไม่ลดละเลิกนะจ๊ะ
เตรียมสะกิดเลยเดี๋ยวจะปรึกษาแพทย์อีกด้วยว่าลูกคนที่สองเนี่ยนะคะหวังใจแล้วอยากจะได้ เป็นผู้ชายค่ะ เออ ค่ะ
ครั้งแรกครับแล้วก็ ตกใจมากเพราะว่ามันเป็นส่าไข้ซึ่งถูกวินิจฉัยมาแล้ว
ที่ปวดใจที่สุดก็คือเวทมนต์เจาะเลือดครั้งแรก โอ้โหแบบ แล้วเขาร้องไห้แล้วเขาตะโกนชื่อป๊าป๊ามาม้าอะไรพอผมเห็นแบบนั้นแล้วแบบ ใจมัน มันไม่ไหวเลยอะแรกก็อยากจะมีภายในปีเสือเนี่ยแหละ